ทอยนะครับที่เป็นนักแสดงซีรีส์ช่องดังนะครับ
ชื่อธนพัฒน์อายุยี่สิบเอ็ดปี เขาเป็นนักแสดงสมทบซีรีส์
เขาก่อเหตุแทงแฟนสาวชื่อพิมชัดสรรอายุยี่สิบห้าปี
เสียชีวิตในบ้านพักโดยมีการทะเลาะกันนะฮะแล้วก็เขาให้การบอกว่าฝ่ายหญิงเนี่ย
เอามีดมาจากนั้นมีการยื้อแย่งกันแล้วก็แย่งกันไปแย่งกันมา
ปรากฏว่าแทงไปที่ฝ่ายหญิงที่หน้าอกของฝ่ายหญิงยี่สิบแผล
ซึ่งวันนี้ตำรวจนะครับท่านผู้กำกับการสนคณะยาว
ท่านออกมาเปิดเผยแล้วว่า ทอยเนี่ยสารภาพนะครับ
ว่าทำจริงนะฮะก็เป็นอย่างที่เขาเล่านั่นแหละ
ไม่น่าจะเป็นการโกหก แล้วก็ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมจากตำรว
ว่าผู้ตายกับผู้ต้องหาเนี่ยคบกันแต่อาจจะยังไม่นานนัก
แต่ปัญหาเรื่องการต่างวัยแล้วก็ผู้ต้องหาเป็นนักแสดง
ทำให้เกิดปัญหาโดยเฉพาะเรื่องของการที่จะลงรูปในโซเชียลมีเดีย
นี่คือเรื่องราวเบื้องต้นแต่ว่าวินาทีนี้ครับ
ที่ถอยๆออกมานะฮะ เขาพูดสั้นๆได้ใจความ ว่าแบบนี้ครับ ค่ะ
บันดาลโทสะป่ะครับ พลอยอยากพูดอะไรไหมลูก อยากพูดอะไรไหมคะ บันดาลโทสะป่ะลูก
บันดาลโทสะป่ะครับ อะไรนะครับลูก ไม่ต้องพูดก็ได้ครับเพราะว่าคำพูดบางคนมันก็
ผม พูดให้ฟังอีกทีนึงถ้าคุณผู้ชมได้ยินไม่ชัด
ไอ้ถามว่าบันดาลโทษะหรือเปล่านะอันนั้นทอยทอยไม่ได้พูดนะ

แต่ทอยก็ไม่ได้ตอบคำถามนั้นแต่พูดบอกว่า
ไม่ต้องพูดอะไรแล้วก็ได้ครับคำพูดคนบางคนมันก็เปลี่ยนไปหมดแล้ว
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาหมายความว่ายังไงนะฮะ
หมายความถึงถึงใครและในสถานการณ์ไหนนะครับ
นี่คือความคืบหน้าล่าสุดของคดีของทอย